สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สด ข้าวใส่ไข่ ใหม่ ให้เยอะ
กลับมาเจอกันเมื่อวานกัญชัยนินทาอะไรฉันคะ
อย่าใช้วินินทาเลยค่ะเขาพูดต่อหน้าสื่อเลยนะ
จากถุงมหัศจรรย์ของคุณค่ะจากคุณย่าคุณ
อันนี้เรื่องจริงเมย์ คุณแม่ไม่น่าจะรอน่าจะไปเลย
รอรอหนุ่มไปก่อนกลัวไม่มีใครไปเผาหนุ่มเข้าใจไหม
มหัศจรรย์คุณย่าเธอที่แบบว่ามอบเอาไว้คือเหมือนนิยายเลยอะเออเก็บไว้แล้วปอดมาเป็น แหวนมะค่ามหาศาล
แล้วฉันก็ไม่รู้จักด้วย ม้าถึงก็บอกว่า นั่นไพลินนะ คุณย่าเก็บไว้ทุกอย่าง
ไม่ใช่ย่าเก็บใส่กระดาษทิชชู่แล้วก็มาให้

จนแบบว่าในที่สุดต้องโทรไปถามส่งรูปไปให้ป้าอา

มันคือของที่ย่าใส่อยู่ทุกวันลูกเก็บเอาไว้นะอะไรอย่างเงี้ยอืม

อันเบอร์เล่งเลยอะไพรินทัพทิม

ให้ม้าเนี่ยเสร็จเลยอืมนี่ไง

คุณย่าเอามาวางไว้ให้บอกเก็บไว้ใส่พวกนี้เหรอ?

เป็นถุงรถเป็นถุงทองเล็กอย่างนี้

เมื่อก่อนแกชอบไปอยู่พม่าแกชอบไปพม่าไง คืออะไร

หนูก็บอกอันนั้นนะลูกอันข้างบนย่าใส่นะอะไรอย่างนี้

นี่ไม่รวมเพชรที่ประกอบ เรื่องนี้นะ พม่า ยาชอบซื้อจากพม่า

เพชร ลูกๆ นะคะมันมาเป็นซีกเซิร์ก ไม่รู้ อะ

เก็บเข้าแบงค์ไปแล้วค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะ ตื่น

เธออย่าเป็นนุ่มกัญชัยสองอีบ้า
นางยังเมาเรื่องไอ้ไข่อยู่เลยว่า
อาฉันดูรายการนี้ทุกวันจริงเธอ
จริงเมื่อวานจนไปถามอาอา
สรุปแล้วคืออะไรย่าให้อะไรไว้บ้าง
ไม่รู้เลย โอ้นี่พี่พี่พี่หนุ่มว่านี่ยังน้อย
เมื่อก่อนตรงนางเป็นคนไม่ดีนะ

เขาเป็นคนพูดเองด้วยว่าเขาแอบขโมยแต่ก่อน

รักเราอยู่ที่บ้านเขาแล้วคุณย่าพูด

เขาไม่เคยว่าเลยนะพี่มดดำเอาจริง น่ารักมาก จริง รักมาก มีอยู่คนอืมจริงๆอย่าพูดเลยปะ เดี๋ยว ซึมเศร้าเดี๋ยว เศร้า ไปไป ไปไป เศร้าอีกอ้าวเรื่องการท่องเที่ยวนะฮะตอนนี้ญี่ปุ่นก็ ขอให้ก็แนะ

เพราะว่าไวรัสโคโรนาหรือว่า

ซึ่งระบาดในประเทศญี่ปุ่นอยู่ตอนนี้นะฮะ
ผู้สื่อข่าวรายงานว่าภายหลังกระทรวงสาธารณสุขญี่ปุ่น

เพิ่มเป็นสี่ร้อยห้าสิบสี่คนโอ้โห มากเลยของเราเท่าไหร่เนี่ยของเรา เยอะมากพี่
ไหมในเรือเอาเฉพาะในเรือนะที่ ที่อยู่ที่ญี่ปุ่น ลำไหนที่ไปเขมร
ปรากฏว่าวันเดียวคนติด
คนติดเชื้อไวรัสโคโรนาที่ญี่ปุ่นนะ
ที่เรายังถือว่าอยู่ในเขตน่านน้ำญี่ปุ่น

ก็นี่ไงเขาบอกว่าพบผู้ติดเชื้อรายใหม่เก้าสิบเก้าคน
แต่ไม่แน่ชัดว่าจะรวมชาวอเมริกันสิบสี่คน
ที่ขึ้นเครื่องบินอพยพกลับสหรัฐไปแล้วหรือเปล่า

พร้อมกับเตือนว่าการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า
ในญี่ปุ่นนั้นกำลังเข้าสู่ระยะใหม่

มีผู้ป่วยที่ไม่เกี่ยวข้องกับคนจีนรวมอยู่ด้วย

อยู่ในการแพร่ระบาดระยะที่๓

จึงขอให้ประเทศไทยมีการขยาย
การคัดกรองผู้ที่เดินทางมาจาก

จะถือเป็นผู้ป่วยเข้าเกณฑ์สอบสวนโรค
และจับเข้าห้องแยกโรคทันทีเพื่อรับการรักษา

รวมทั้งขยายการดำเนินงานในส่วนสุขภาพที่มีความเสี่ยง
โดยเฉพาะพื้นที่ที่เป็นแบบสนามบิน

ขณะที่บุคลากรทางการแพทย์ดูแลผู้ป่วย
หากพบว่ามีอาการหวัดก็จะต้องตรวจวินิจฉัย

หากไม่มีความจำเป็นโปรดหลีกเลี่ยงการเดินทางไปประเทศญี่ปุ่น

ไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า นี้นะคะ ทางด้านคัตสึโนบุคาโตะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขญี่ปุ่น ก็เปิดเผยว่าไวรัสโควิด สิบเก้า เนี่ยนะคะตอนนี้ญี่ปุ่นเนี่ยเข้าอยู่
อยู่ในระยะโลกใหม่ ซึ่งพบจากผู้ติดเชื้อในญี่ปุ่นพุ่งสูงถึง ห้าร้อย คน นอกจากนั้นยังพบผู้ติดเชื้อ
ในจังหวัดต่างทั่วประเทศเพิ่มขึ้นเรื่อย

แกะรอยเส้นทางการติดเชื้อของผู้ที่ติดเชื้อ

ในจังหวัดไอจิแต่หนุ่มอายุยี่สิบกว่าปี

และผู้ชายอีกคนนึงจากฮอกไกโด

อยู่ทั่วไปหมดนะฮะยังไม่ทราบว่า
ติดเชื้อได้อย่างไรยังหาที่มาไม่ได้

หวั่นวิตกมากขึ้น นอกจากคณะ

ประกาศยกเลิกไปแล้วทางสำนักพระราชวัง

เพื่อเฉลิมฉลองวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จ

ในวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาที่จะถึงนี้ด้วยค่ะ

ในการป้องกันการติดเชื้อโรคไวรัสโคโรนา
ด้วยการเรียกร้องให้พนักงานที่ทำงาน

เพื่อหลีกเลี่ยงการติดต่อกับบุคคลอื่น

ก็เรียกร้องให้พนักงานบริษัททำงานแบบเหลื่อมเวลากัน

เราจะต้องนำมาเสนอเป็นข่าวแรก

สองจิตสองใจอยากจะเล่าหรือไม่อยากเล่าดี

เคยเห็นแบบว่าไปเดินห้างแล้วไม่มีคนเลยไหม

ทุกวันนี้คนมันไม่กล้าออกจากบ้านกันแล้ว
และแน่นอนเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาประมาณสักบ่ายสอง

คนไทยกลายเป็นครัวคำว่ากราดยิง

คืออยู่ตรงแถวถนนพญาไทย

ที่ถนนพญาไทยกรุงเทพเนี่ยนะฮะ

ถึงสาเหตุที่มาที่ไปอะไรเกิดขึ้นกับสังคมไทยเราไม่รู้
แต่ขอจะเล่าถึงดีเทลว่าข่าวนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไง
เบื้องต้นนะวันนี้ครับมีผู้เสียชีวิตแล้วหนึ่งคน
มีผู้เสียชีวิตนะฮะในที่เกิดเหตุเป็นผู้หญิงด้วย
ทราบว่านางสาวปิยนุษย์ฉัดไทยอายุเพิ่งยี่สิบแปดปีเองนะครับ
พนักงานคลินิกเสริมความงามเนี่ยโดนเข้าหลายนัดเลยนะฮะ
ตามร่างกายแล้วก็ศีรษะ สามถึงสี่ นัด
จากนี้ก็มีผู้บาดเจ็บอีกรายหนึ่งก็เป็นผู้หญิงอีกนะครับ
ก่อนที่จะถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลเนี่ย
ปรากฏว่าทางทีมข่าวไทยรัฐของเราพยายามจะไปจุดตรวจสอบที่เกิดเหตุ
เจ้าหน้าที่เนี่ยพบปลอกกระสุนปืนจุดสี่ห้าจำนวนเจ็ดปลอก

แสดงว่ายิงไม่ใช่ยิงปึ้งเดียวนะฮะเจ็ดปลอก
คนร้ายที่ก่อเหตุน่ะสรุปแล้วคืออะไรรู้ไหม

ถูกเป็นแฟนเก่าของคนตาย
ผู้เสียชีวิตคือนางสาวปียานุษย์ชัดชัยเนี่ย

ครั้งนี้หึงหวง

เอาจริงคือทั้งคู่เนี่ยได้เลิกลากันมาแล้ว
ได้เลิกลากันมาแล้วนะฮะ
แล้วก็เขาบอกว่าอยู่ดีเนี่ย

สาเหตุของผู้เสียชีวิตได้อะไร
เราไปดูที่เฟซบุ๊คของผู้เสียชีวิต

ได้โพสต์ใบหย่ากับอดีตสามีฮะ

ปมเหตุจริงคือเมื่อสิบสองกุมภาพันธ์
เขาได้โพสต์ใบหย่ากับอดีตสามี

คืนอิสระให้กันแล้ว

ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด

แฟนเก่าอันนี้คือวันที่สิบสองกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา

ในวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์

พบว่าผู้ตายเนี่ยได้โพสต์ภาพช่อ

ชั่นว่าเฮ้ย ขอบคุณค่ะ อืม เฮ้ย ขอบคุณค่ะ อืม แสดงว่าคนเขาก็เลยไปวิเคราะห์ เหมือนกับ
สิบสองเซ็นใบหย่ากันสิบสี่เหมือนมีการไก่เกลี่ยในการง้อคืนดีกันหรือเปล่า
แต่ปรากฏวันนี้สิบแปดมีโศกนาฏกรรมเกิดขึ้น ท่านผู้ชมวันนี้มันกลายเป็นเรื่องแปลกนะฮะ
ปืนหาง่ายเหลือเกิน อืมมันมีคำถามออกมาว่าทำไมเดี๋ยวนี้คนถึงครอบครองปืนได้แบบ
เราคิดดู อาทิตย์ที่แล้วขณะที่เราดำเนินอยู่แถวจุฬา ถูกต้องไหมฮะ ใช่
นั้นเครียดเรื่องเศรษฐกิจไม่ดีก็เอาปืนมายิงแต่วันนี้คำว่ากาดยิง
เราต้องควรจะหยุดใช้กันแล้วหรือเปล่า อืม ใช่ อืม สรุปแล้ว ก็คือยังจับ
คนร้ายไม่ได้ ค่ะก็ยังไม่เจอ คนร้ายคือแฟนเขาเอง ยังไม่เจอพี่คือ
เบื้องต้นก็คือยังจับไม่ได้ ก็สรุปโดยรวมไม่ใช่เหตุ ไม่ใช่เหตุอย่างที่เกิดขึ้น
ที่ผ่านมาที่น่ากลัวขนาดนั้นปรากฏว่าขอสรุปข่าวนี้ด้วยความเข้าใจนะฮะ
ง่ายเกิดจากความหึงหวงซึ่งกันและกันวันที่สิบสองกุมภาพันธ์มีการจดทะเบียนหย่า
กุมภาพันธ์เหมือนมีการง้อเหมือนมีการง้อเกิดขึ้น
หลังจากนั้นปุ๊บสิบแปดกุมภาพันธ์เป็นโศกนาฏกรรมเกิดขึ้น
ซึ่งอันนี้คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมด

ผู้ตายอายุยี่สิบแปด แต่งงานสิบปีแสดงว่าตอนแต่งงานอายุน้อย ยี่สิบแปดฮะยี่สิบแปด
ก็สิบแปดนะฮะก็บอกว่าเนี่ย
ขอบคุณสิบปีที่ผ่านมาแต่เราไม่รู้ว่าสิบปีที่ผ่านมาเขาจดทะเบียนกันตอนไหน
แบบว่าอาจจะเป็นแค่อาจจะเป็นเพื่อนกันตั้งแต่สมัยเรียนหนังสือหรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่า

ก็เขาบอกว่าที่สำคัญคือเกิดจากความหึงหวง
ไม่ได้เกิดจากแบบโอ้โหทุกคนเดี๋ยวจะตื่นตนก
เพราะตรงนั้นแถวนั้นเราต้องยอมรับโรงพยาบาลก็เยอะ
ข้ามไปอีกหน่อยก็โรงพยาบาลแล้ว

ที่คนจะต้องไปกินก๋วยจับอร่อยตรงอนุสาวรี มาก อืมนะ
ก็เป็นข่าวที่ขอนำเสนอเพื่อเป็นการอัปเดตให้ให้ทันกับสถานการณ์นะฮะ
ก็บางคนบอกว่าเอ๊ะทำไมเลยไม่ได้ อัปเดตทันกับสถานการณ์
ปีใหม่เพิ่งผ่านไปตุดจีนเพิ่งผ่านไป

เรามาพูดถึงสงการที่กำลังจะเกิดขึ้นเร็วไหมล่ะ

นี่จะยี่สิบแล้วเดือนนี้มียี่สิบเก้าวัน

มีนาปุ๊บอีกแป๊บนึงสงการแล้ว
บางคนบอกโอ้โหสงการปีนี้

งจี้หล่อนเตรียมวันหยุดไว้กี่วัน

สุดท้ายเขาสรุปแล้วเหรอว่าจะมีวันหยุดเพิ่มหรือเปล่า

ทักกันอยู่นั่นทักกันอยู่นั่นอยู่ไปยังไงอะไรว่านายกถาด่าแล้วไง
เมื่อวานเห็นอยู่ไงมันมีการนำเสนออยู่ว่าอาจจะมีวันหยุดเพิ่ม

บางบริษัทบางโรงงานบอกยังไงรู้ไหม

เยอะพี่ อ๋อจ่ายเงินเดือนครึ่งเดียว
วันนี้จะมีวันหยุดแบบว่าคุณอย่าดีใจ
ในที่สุดทุกวันบริษัทส่วนใหญ่
ขอบอกเลยฮะโดยเฉพาะโรงงานอุตสาหกรรมเกี่ยวกับรถยนต์
จะต้องหยุดวันหยุด
หมายถึงว่าบางคนอยู่ไปเลยสิบเดือน
หยุดไปครึ่งหนึ่งแต่เงินเดือนได้รับแค่ครึ่งเดียว

กับสองทำงานดีกว่าไหมแล้วเอาเงินเดือนเต็ม
สามหยุดแล้วหยุดเลย

ก็คือให้ออก หยุดยาว หยุดแล้วออกเลย ออกไป
ไม่น่าถามเลยกำลังคิดเลยว่าจะหยุดกี่วัน

เราต้องนำเสนอข่าวให้คุณผู้ชมทุกวัน

ประชุมคณะรัฐมนตรีธรรมเนียบรัฐบาล

กล่าวว่าเรื่องที่จะเสนอให้วันหยุดยาวเทศกาลสงการเก้าวัน
เหตุผลคือกระตุ้นเศรษฐกิจกระตุ้นการท่องเที่ยวนั้น

เพราะมันมีวันหยุดเดิมอยู่แล้วห้าวัน
และมีวันทำงานติดกันสองถึงสามวัน
ส่วนที่สื่อนำเสนอข่าวว่าวันหยุดเก้าวัน
นายกบอกไม่ใช่ไปเอามาจากไหน

ระบุว่าจะมีการเกลี่ยวันเพื่อมารวมกัน

เพื่อให้คนไทยได้ไปจับจ่ายใช้สอยในประเทศไทยเพราะอะไร
วันนี้ธุรกิจโรงแรมไม่ต้องอะไรเยอะ

ภูเก็ตพัทยาบ๊ายบายไปแล้ว
เขาก็เลยทางมีการชงนายกขึ้นไปว่าเอาอย่างนี้

คือคนไทยอย่างพวกเราเนี่ยจะต้อง

ให้กระตุ้นกันเองคนไทยทุกวันนี้ก็ไปเมืองนอก

ตอนนี้ญี่ปุ่นเขาก็ให้ระวังคุณแม่ก็

ยุโรปไม่เกี่ยวกับอะไรยังอุตส่าห์ติดกับเขาตั้งแต่
วันนี้ณวันนี้ก็เลยคิดว่าเขาก็มีการชงกันไป
เหมือนเอาไหมนายกเอาไหมเออทางเอ่อ

ท่านสมคิตจตุศรีพิทักษ์เขาก็พูดเราลองเสนอสิ
ว่าให้หยุดเก้าวันคนจะได้ไปท่องเที่ยวให้ไกลขึ้น
รถเมย์อาจจะไปเที่ยวภาคเหนือไปดูอะไรอย่างนี้
หรือบางคนแบบว่าอาจจะเที่ยวให้คนไทยได้มีการเดินทางมากขึ้น
เขาถามว่ามันมีวันหยุดคือมันเหมือนเราได้ใช้วันหยุดจริง

เงินไม่มีเศรษฐกิจไม่ดีไปไม่ได้อีก

กันเนาะกว่าจะได้เทปนึงนี่มันลำบากเหลือเกินเนาะ จริงๆปีนี้เขาก็เลยว่าเอาเก้าวันมั้ยนะฮะนัก ชอบเดินทาง
ข่าวถามนายกว่าเกี่ยวกับมีการเกลี่ยวันเพื่อมารวมกันอย่างหมายความว่าอะไร นายก
กล่าวว่าก็บอกแล้วว่าอยู่ระหว่างการพิจารณาเข้าใจไหมนั่น เข้าใจไหม
คำว่าอยู่ระหว่างการพิจารณาแล้วมันได้ข้อยุติหรือยังนั่นถามกลับมาอีก
ไปดูความต้องการของเขาสิว่ายังไงกันต้องไปหาคำตอบมา
ไม่ฉะนั้นสื่อก็จะมาบอกว่านั่นก็ไม่ได้อันนี้ก็ไม่ใช่อันนี้ก็ไม่ดี
ก็ไม่ต้องทำอะไรกันเลยแล้วกันล่าสุดนายกออกมาจากห้องประชุมฮะ
กล่าวว่าได้มีมติไปแล้วว่าไม่มีการนำเสนอเรื่องดังกล่าวเข้าสู่การพิจารณาคอรมอแต่อย่างใดนะฮะ

คือเมื่อวานเหมือนมีการพูดลักษณะประมาณว่า

เพิ่มวันที่สิบหกกับสิบเจ็ดได้ไหม

เออก็เลยแบบ ยังเมาส์อยู่เลยว่า
หยุดเก้าวันแล้วเดี๋ยวพฤษภาจะหยุดอีก

ไม่มีการนำเรื่องของคอรมอ
แล้วผมก็ไม่เห็นด้วยในการจะ ในการที่หยุดเพิ่มเติมนะครับ
ผมถือว่าเขาหยุดปกติก็มากพอแล้ว
มันก็มีความจำเป็นใช่ไหม อืม
ก็เป็นไปตามนี้นะคุณผู้ชมค่ะ

คิดกันเอาเองว่า ไม่ สรุปเราจะได้หยุดกันวันไหนบ้างแองจี้

การปีนี้ก็คือวันที่สิบคือวันศุกร์
คือวันเสาร์สิบสองวันอาทิตย์
ซึ่งทุกทีสงการเราอยู่คือสิบสามสิบสี่
ก็คือได้สิบสามสี่สิบห้าคือจันทร์อังคารพุธทาง

สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด อีกสองวันแล้วก็เสาร์อาทิตย์อีก
คือถ้าสมมุติว่าได้หยุดสิบสองวันเป็นแบบนั้น

ใช่แล้วคนก็บอกว่าเดี๋ยวพอช่วงเดือนพฤษภาคม
ซึ่งต่อจากเมษาเนี่ยก็จะมีหยุดอีก
ตั้งแต่วันที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกอะไรไม่รู้อีก
ไม่แต่เอาจริงวันนี้ที่เขาจะชงเข้าไป
คือหมายถึงที่คอรมอเขาแบบว่าได้ถ้าเราอ่านข่าวกันเนี่ย

เพื่อให้เราไปกระตุ้นเศรษฐกิจ
ก็คืออย่างเช่นว่าในอาทิตย์เนี่ยหยุดจันทร์อังคารพุธแหละ

ก็ดูเสียเวย์นะก็ตอบไปอีกหน่อย
เพื่อชนกับเสาร์อาทิตย์ก็ได้เป็นห้าหกวันอย่างนี้ไงฮะ

เพราะว่าความจริงจากใจสาบานต่อไฟ

เธอสาบานต่อไฟ แต่ทำงานอย่างนี้ไม่ได้หยุดหรอก
ใช่ คือเราอยาก อยากนำสิ่งดีเสิร์ฟคุณผู้ชมมากกว่า ทำงานอย่างไม่ได้หยุด

นั่นคือความปลอมหล่อนหล่อนคือปลอม

ฉันเป็นคนที่หยุดแล้วทำฉันเป็นโรคซึมเศร้า

ทีก็สงสารบางคนที่ทำงานที่เกี่ยวกับการอันนี้นะคุณแม่

ก็อยู่ในบ้านสมมุติเขาปิดหยุดเก้าวันอะ

คนไทยไม่ไปเที่ยวเป็นแบบคนจีนไง
เราไม่ได้มีตังค์ขนาดนั้นกันเปล่าวะ

ถ้าวันหยุดแล้วไม่มีเงินก็ไปเที่ยวไหนไม่ได้อยู่

คือหยุดเก้าวันมันเกินงบอะหมายถึงว่า
คือมันเกินงบ ถ้าเก้าวันนี้แบบ ดีกว่า สี่ห้าวันโอเค

เห็นไหมช่วงหยุดยาวเรตติ้งทีวีจะสูงมากเลย

ทุกคนจะแบบเอาของเก่ามาเพราะเราคิดว่า

โดยเฉพาะช่องทุกช่องที่เอาละครแบบว่า
ทั้งวันทั้งคืนรีวันทั้งวันทั้งคืนแล้ว

เอ็มก็ช่องสามด้วยใช่ไหม ปรากฏว่าทุกคนทำกันหมดเลย
ช่องสามบุภเพไง

พอวันหยุดยาวๆชอบมีเหตุการณ์อะไรแบบแป

สะเทือนขวัญเกิดขึ้นวันหยุดยาวอะ

แล้วสุดท้ายก็ละครที่เตรียมไว้อะ

เพราะว่าข่าวมันสนุกกว่าจริง
อีกเรื่องหนึ่งค่ะที่จังหวัดชนบุรี
เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้รับแจ้งจากชาวบ้าน
นะคุณผู้ชมค่ะว่ามีหญิงสาวลักษณะสติดูเพี้ยน
อุ้มเด็กผู้ชายคนหนึ่งหน้าตาน่ารักเลย
แล้วเดินอยู่ริมถนนพระยาสัจจา

แต่ดูแล้วไม่น่าจะใช่ลูก

หญิงสาวอายุประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ปี
สภาพคล้ายกับคนเมายาเสพติด
หรือว่าเพี้ยนร่างกายมอมแมมเลยล่ะ
อุ้มเด็กชายอายุประมาณสองขวบ
ซึ่งเด็กมีลักษณะผิวพันธ์ขาวน่ารัก

คาดว่าไม่น่าใช่ลูกของหญิงสาวดังกล่าวแน่นอน
ก็เลยนำตัวมาสอบสวนที่สพเมืองชนบุรี
ซึ่งหญิงสาวคนดังกล่าวมีอาการคลั่งเลยค่ะ
บหน้าตัวเองถามก็ตอบจับใจความอะไรไม่ได้
จากการสอบถามนางสาวเดือนเพ็ญคันธวานิช

เปิดเผยว่าหญิงคนนี้เคยทำงานกับตนมาก่อน
ทำเป็นแม่บ้านอยู่ประมาณสองเดือน

สอบถามก็ตอบอะไรไม่รู้เรื่อง

ให้กระจายข่าวหากมีใครมาแจ้งว่าลูกหายไป
ให้ประสานมายังสพเมืองชนบุรี

ใช่ไปอุ้มมาจากไหนก็ไม่รู้
แล้ว พ่อแม่ เนี่ยไม่รู้เรื่องคือแบบคลั่งสติไม่มี เนี่ยนะพูด ไม่รู้เรื่อง
อยู่ในที่ที่คนเห็นแล้วมาแจ้งตำรวจ

ก็ไม่ใช่ตัวเล็กนะก็โตแล้วนะ

ตอนนี้หาน้องใครที่แบบว่า

ใช่เพิ่งเกิดขึ้นเลยวันนี้เลยค่ะ

อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่
และมีรายงานว่าสัญญาณโทรศัพท์มือถือทุกค่าย

เสาทวนสัญญาณที่เคยติดตั้งบนดอยม่อนแจ่มถูกลื้อถอนไปแล้วก็เรื่องก่อสร้างเนี่ยที่มันผิดเนี่ยนะฮะ
เช่นเดียวกับสัญญาอินเตอร์เน็ตถูกระงับไปด้วยเช่นกัน
สร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านและผู้ประกอบการจากการสื่อสารที่ถูกตัดขาด
นายสุรินนาธีภัยวันผู้ใหญ่บ้านหนองหอยเก่าเปิดเผยว่า
ไม่เพียงแต่ชาวบ้านดอยม่อนแจ่มเท่านั้นที่เดือดร้อน
แต่สัญญาณโทรศัพท์ที่ถูกตัดยังส่งผลกระทบไปอีกหลายหมู่บ้านรอบข้าง
อาศัยสัญญาณจากเสาที่ถูกลื้อถอนไป
หลังจากสัญญาณถูกตัดเมื่อสามวันก่อน
หมู่บ้านก็ขอร้องให้ผู้บริการโทรศัพท์มือถือ
ส่วนปัญหาเรื่องการใช้ไฟฟ้าทั้งดอยม่อนแจ่ม
มีมิเตอร์ที่ขอจากการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนั้นไม่ถึงสิบตัว
ที่เหลือเป็นการพ่วงต่อมิเตอร์ไปให้ชาวบ้านใช้
ที่ขอมิเตอร์น้อยก็เพราะว่าอยู่ในเขตพื้นที่ป่า ทำให้ไม่สามารถเดินสายไฟได้ หลังจากนี้ถ้าหากกระแสไฟถูกตัดจะทำให้ชาวบ้านมากกว่า สามร้อย คนได้รับผลกระทบทันที ซึ่งชาวบ้านบนดอยม่อนแจ่มก็จะรวมตัวยื่นหนังสือที่ศูนย์ดำรงธรรมอำเภอแม่ริม เพื่อขอร้องความเป็นธรรม อืม
ล่าสุดวันนี้ค่ะชาวบ้านและผู้ประกอบการรีสอร์ทสามหมู่บ้านบนดอยม่อนแจ่ม
ก็เดินทางมายื่นหนังสือขอความเป็นธรรมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
คือที่องค์การบริหารตำบลส่วนตำบลที่โป่งแยง
หลังจากจัดระเบียบพื้นที่ดอยม่อนแจ่มก็ส่งผลกระทบกับชาวบ้าน

เดินทางมารับหนังสือจากชาวบ้านที่เป็นตัวแทนส่งมาเนี่ยนะคะ
พร้อมกับย้ำว่าจะนำข้อร้องเรียนทั้งหมด
ยื่นต่อนายเจริญฤทธิ์สงวนสัตว์ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่

ด้านนายกมลนวลใยผู้อำนวยการสำนักป่าไม้
เป็นทรัพยากรป่าไม้ที่หนึ่งก็เปิดเผยว่า
โดยงานรัฐจะแก้ปัญหาให้กับชาวบ้านแต่ต้องเป็นไปตามกฎระเบียบของกฎหมาย
บนดอยม่อนแจ่มเนี่ยได้รับการผ่อนผันตามมติครม.
ขณะเดียวกันพื้นที่ดังกล่าวถือเป็นป่าต้นน้ำชั้นหนึ่ง
ต้องควบคุมการใช้ประโยชน์อย่างเคร่งครัด
ไม่ให้ส่งผลกระทบกับพื้นที่ท้ายน้ำ
ยืนยันเจ้าหน้าที่ยังไม่ได้ตัดน้ำตัดไฟชาวบ้าน
มีเพียงบางส่วนที่ต่อพ่วงมาจากโครงการหลวง
แต่ให้ได้ประสานผู้ประกอบการให้ส่งรถสัญญาณโทรศัพท์มือถือเคลื่อนที่

ปัจจุบันผู้ประกอบการรีสอร์ททั้งหมด หนึ่งร้อยสิบหก แห่ง
ถูกแจ้งความดำเนินคดีไป ยี่สิบเจ็ด คน

มีการนำพื้นที่เกษตรมาสร้างรีสอร์ท

เอา ก็กำลังอยู่ระหว่างตรวจสอบสิทธิการใช้ประโยชน์ที่ดินให้เป็นไปตามกฎหมาย มันเยอะ
คือมันจะเป็นเขาเรียกที่สอบประกอบใช่ป่ะ
อันนั้นคือทำประโยชน์อื่นไม่ได้นอกจากทำพืชพืชพืชพืชพืช

เขาเรียกว่าผัวโหดซ้อมเมียจนสติหลุด

เห็นไหมเขาบอกเรื่องผัวเรื่องเมียอย่าไปนั่นกันเยอะ
ในที่สุดคนที่ไปจะเป็นหมา

ไปขวัญอุสามณีหน่อยเป็นยังไงบ้างแองจี้ตอนนี้

อยากจะต่อสัญญาณทันทีไม่ได้เหรอ

ยิงด้วยนะคะนายวิเชียรจันทรโนไทยผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชศรีมาก็เปิดเผยว่า
ที่ประชุมมีมติปิดการรับบริจาคทุกรูปแบบแล้วทั้งการบริจาคผ่านบัญชีธนาคาร
ตั้งแต่วันที่สิบหกกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา รวมทั้งปิดรับบริจาคในรูปแบบเงินสดในวันนี้
เพื่อให้การช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบทุกรายเป็นไปด้วยความรวดเร็ว
ซึ่งยอดเงินในขณะนี้นะคะก็มียอดเงินประมาณ แปดสิบเจ็ดล้านแปดแสนสองหมื่นเจ็ดร้อยสามสิบแปดบาทสี่สิบแปดสตางค์นะคะ
ซึ่งก็ได้มีการให้ความช่วยเหลือจ่ายเงินเยียวยาไปแล้ว ยี่สิบเก้า ล้านบาท
ตอนนี้ก็มียอดเงินคงเหลืออยู่ที่ประมาณ ยี่สิบล้านสองแสนแปดหมื่นเจ็ดร้อยสามสิบแปดบาทสี่สิบแปดสตางค์

ก็นี่เขาก็จะมีการเอาไปใช้ต่อนะคะ
เอาไปช่วยเหลือเยียวยาในส่วนอื่นด้วย
หลังจากที่การจ่ายเงินช่วยเหลือให้กับผู้ได้รับบาดเจ็บ

นั้นที่ประชุมมีมติให้ใช้เงินที่เหลือ
ในการช่วยเหลือผู้ที่ได้รับบาดเจ็บที่อยู่ในไอซียูสี่รายค่ะพี่
ที่คาดว่า เขาบอก อ๋อที่ต้องเอามาใช้เงินในการ
เลยว่าน่าจะพิการถาวรจำนวนสามราย
จะเพิ่มเงินเยียวยาให้อีกรายละ๑ล้านห้าแสนบาท
อีกหนึ่งรายคาดว่าจะเสี่ยงต่อการพิการ
แล้วก็ต้องรักษาอย่างน้อยหกเดือน
ก็จะเพิ่มเงินเยียวยาให้อีกหนึ่งล้านบาท
ส่วนผู้ที่บาดเจ็บปันกลางบาดเจ็บเล็กน้อย

จะพิจารณาใช้เงินช่วยเหลือต่อไปด้วย

จะเป็นตัวแทนผู้ได้รับบาดเจ็บและญาติผู้เสียชีวิต
ในการเลี้ยงขอบคุณทุกภาคส่วน
รวมทั้งพลเมืองดีที่เข้ามามีส่วนร่วม

แล้วก็มอบใบประกาศเกียรติคุณ

ซึ่งขณะนี้ทางจังหวัดอยู่ระหว่างตามหาตัวพลเมืองดี
โดยได้ภาพจากทางโซเชียลเบื้องต้น สี่ถึงห้า ราย
ส่วนรายอื่นตอนนี้อยู่ระหว่างการค้นหาค่ะ
อย่างไรก็ตามก็ต้องแสดงความเสียใจกับทุกครอบครัว

แล้วก็ขอบคุณคนไทยทั้งประเทศจริงที่
ให้การช่วยเหลือผู้บาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิต
แต่เห็นด้วยนะเพราะว่าการรักษาบางทีมันไม่
ไม่จบมันไม่มีที่สิ้นสุดพี่แล้วก็อันนี้มันคือจะไปเบิกใคร

กว่าล้านยังไม่รู้ว่าหลังจากนี้ปุ๊บโอเคล่ะในช่วงที่
มีสื่อมวลชนติดตามดูอยู่ก็คงจะมีคนรักษาแต่หลังจากนี้
ปุ๊บจะเป็นยังไงอะซันติก้าเป็นไงจำไม่ได้แล้วเหรอ
ไปแล้วนะเออไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้เหมือนกัน โอ้ บางคนยังไม่ตายก็ยังทรมานอยู่พี่ อันนั้นก็
โหดมากอันนั้นก็คือหลายหลายอย่างเหมือนกัน ท่านผู้ชมฮะจำกรณีสาว
แม่ลูกอ่อนที่แบบว่าถูกสามีซ้อมจนเบลอได้ไหมแล้วก็นั่งนั่งบนรถเรา
ก็เอาข่าวมาเล่าให้ฟังเนี่ยแหละว่าเฮ้ยจำไม่ได้แม้กระทั่งชื่อ
ลูกนะฮะฝ่ายสามีเนี่ยออกมายอมรับว่าจริงทำร้ายภรรยาจริงเพราะ
เครียดเครียดจากอะไรมีปัญหาหนี้สินอยู่เจ็ดล้านบาทแล้วภรรยาเป็น
คนชอบความรุนแรง ชอบให้ตบให้ตี นะชอบให้ตบให้ตี
หญิงนั้นฮะล่าสุดนี่นี่เขาบอกว่าเนี่ย คือผู้ชายเขาบอกใช่เขาเป็น
ทำร้ายภรรยาเขาจริง ภาพที่ออกมาตอนนั้นเราจำไหมที่ภรรยานั่งรถแล้ว
เบลอจำชื่อไม่ได้เลยบอกโอ้โหทำไมทำกันได้ขนาดนี้
คือผัวเมียทำกันได้ขนาดนี้เลยเหรอสามีทำร้ายจนตัวเองเบลอไปหมด
จำอะไรไม่ได้เลยจำจำได้แต่ชื่อลูกอะจำชื่อลูกได้นะ
ฝ่ายสามีเขาออกมายอมรับใช่เขาทำร้ายภรรยาเขาจริง
เพราะอะไรเพราะเขาเครียดเครียดปัญหาหนี้สินเจ็ดล้านบาท
เพราะอีกอย่างหนึ่งผมไม่ผิดหรอกเพราะภรรยาผมชอบความรุนแรง
ชอบให้ตบให้ตีตอนเวลามีเซ็กซ์หน่วยงานหลายหน่วยงาน
ก็ต้องพยายามเสนอตัวเข้าไปจะไปไก่เกลี่ยให้จะทำแบบว่า
ทำนู่นทำนี่ให้ อะ สุภาษิตที่เขาบอกว่าอย่าไปยุ่งกับเรื่องผัวเรื่องเมีย
กำลังจะสอนคนไทยฮะคุณไปดูเฟซบุ๊คล่าสุดของนายสุรเทพ
ผู้ก่อเหตุเนี่ยนี่ภาพล่าสุดพาภรรยาแล้วก็ลูกไปเที่ยว
นี่นะฮะพร้อมกับตัดพ้อสังคมว่าครอบครัวสำคัญที่สุด
พอเกิดเรื่องสังคมหน่วยงานต่างแหล่งข่าวทุกชนิด
ยื่นมือเพื่อช่วยแล้ววงเล็บด้วยนะฮะช่วยปั่น ช่วยปั่น นะ
และใช้ความรู้สึกกับภาพที่เห็นตัดสินเราตัดสินครอบครัวเรา
โดยที่ไม่เคยถามหรือปรึกษาเราหรือครอบครัวเราเลยนะฮะและเรื่องจริง
ยังไม่เคยถามว่าเราสองคนเป็นยังไงมาก่อน
ศิลธรรมจริยธรรมความถูกต้องนะฮะคุณคุณคุณแล้วก็คุณ
ตัดสินกันเองหมดเลยนั่นก็ประชดกลับมาด้วยนะครับ
แล้วก็บอกว่าพอจบเรื่องเราสามคนพ่อแม่ลูก
หลังจากที่ไปนำเสนอข่าวกันเนี่ยจะใช้ชีวิตต่ออยู่ยังไง
ถามใจพวกคุณดูบ้างนั่นเขาแอบด่าสื่อนะฮะ
เขาบอกว่าถามใจพวกคุณดูนี่หรือคุณเรียกว่าความยุติธรรม
โดยรับเรื่องราวมาจากไหนไม่รู้นะแต่มีใครสักคนไหม
ที่มาถามมาสัมผัสความจริงว่าเรารักกันแค่ไหน
มีปลอมีปลอ นะฮะปลอต่อไปอีก อย่าตัดสินคนอื่น อย่าอย่าตัด
บนจุดที่บนจุดที่คุณยืนแม่เหมือนโดนแอบด่ายังไงก็ไม่รู้นะครับ
วันนั้นฉันเป็นคนนั่งอ่านข่าวนี้ด้วยโดย ยังไม่รับรู้ความจริง
จากใจเราสองคนไม่ขอยืนบนใจไม่ขอยืนบนใจใครทั้งโลกหรอกครับ
แต่ขอแค่ยืนในใจ ของจุดจุดเหมยอิงก็พอ ปรากฏว่า
หลังจากที่เขาออกมาโพสต์ปุ๊บน้องสาวฝ่ายหญิงก็ได้ออกโพสต์ข้อความว่า
คนหนึ่งใช้ชีวิตสบายอีกคนดิ้นลนแทบตายคือพ่อกับแม่
ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไม แฮชแท็กอย่านึกถึงแกเอง
ถ้าจะเป็นแบบนี้สงสารพ่อกับแม่ที่เสียน้ำตาไปเท่าไหร่แล้วนะ
ปัญหาครอบครัวกลับมาเยือนฮะในขณะเดียวกันแม่ของฝ่ายหญิง
ตอนนั้นเราบอกเขาโดนทำร้ายทุบตีนะแม่เขาอายุห้าสิบเนี่ย
เขาก็เปิดเผยว่าภาพที่โพสต์ในเฟซบุ๊กเป็นจริง
เพราะวันนั้นแม่เขาเป็นคนจัดการเองถูกต้องไหมแม่เขาเป็นคนโพสต์เอง ใช่
เขาบอกว่าเป็นความจริงหลังจากที่ลูกสาวตนเองเนี่ยออกจากโรงพยาบาล
ได้ไปอยู่ในความดูแลของบ้านพักเด็กและครอบครัวที่จังหวัดสกลนคร
เพราะอะไรไปฟื้นฟูสภาพจิตใจไปฟื้นฟูสภาพจิตใจเนี่ยสองวัน
จากนั้นลูกสาวก็ไม่ได้กลับมาหาตนจนมีเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยมาเชิญตน
เพื่อไปไก่เกลี่ยด้านคดีความโดยนายเทพนายเทพก็คือสามีนะ
สำนึกผิดพร้อมจะขอรับเหม๋ยแล้วก็ลูกกลับไปดูแลต่อที่บ้าน
ตนถามลูกสาวก็ได้รับคำตอบว่าจะขอกลับไปเพื่อชีวิตครอบครัว
นะครอบครัวเนี่ยจะได้สมบูรณ์ก็เลยปล่อยให้ลูกได้เลือกทางเดินของตัวเอง
นี่เรื่องมันเป็นอย่างนี้นะแล้วฝากบอกกับนายเทพว่า
จะทำอะไรเนี่ยให้ใช้สติให้มากอย่าใช้อารมณ์
อย่าให้เหตุที่เกิดขึ้นเหมือนเช่นเดิมจากนี้ตนจะทุ่มเทเวลาให้กับการขายส้มตำแล้ว
ไม่เอาแล้ว ไม่เอาแล้วแม่บอกอุ้ยพอแล้วฉันจะขายแต่ส้มตำแล้ว
เพราะว่าจริงมันหมดเวลาไปเยอะรายได้หลักของที่บ้าน
ก็คือส้มตำกับครอบครัวเนี่ยคือส้มตำแล้วก็ขอขอบคุณทุกหน่วยราชการเห็นไหมล่ะ
เห่าหรือยังล่ะนะพร้อมเห่าเลยแม่หน่วยงานทุกหน่วยงานทุกสื่อยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือกันเต็มไปหมดเลย
แม่บอกไม่รู้จะอธิบายความรู้สึกยังไงไม่รู้จะอธิบายคำว่าขอบคุณยังไง

ซึ้งแม่บอกซึ้ง ซึ้งในน้ำใจ
ซึ้งจริงก็ได้ เราอะสิหลายคนเลยนะคราวนี้อ่านกันหลายคนแล้วนะ เออ แองจี้หลอด
คนเลือกข่าวทำไมหล่อนเยียบยิ้มอย่างนั้นต้องเป็น นี่เป็นคนเลือกข่าวดีดีเนี่ยไอ้พวกเนี้ย รับผิดชอบ คุณแม่ คนรักกันไม่ดีหรือแม่ทุกอย่างเป็น คือตอนนั้นไม่

ไม่น่าถามหนูนะ ไปข่าวต่างประเทศบ้างดีกว่า

เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสองเธอตายแล้ว
ฉันเห็นเขามาตั้งแต่เด็กฉันก็คิดว่าเขารุ่นเราคราวเดียว
หลังน้ำตาบนเวทีคอนเสิร์ตหลังจากป่วย
เป็นปอดติดเชื้อจนไม่มีเสียงร้องเพลง
ต้องขอยกเลิกโชว์กลางคัน

ก็พยายามจะร้องเพลงแต่เสียงแหบจนร้องไม่ไหว
สุดท้ายก็พูดกับผู้ชมว่าผมร้องเพลงไม่ได้แล้ว
ผมไม่มีเสียงแล้วผมต้องไปจริงๆผมเสียใจจริงๆครับ
เดินลงจากเวทีท่ามกลางเสียงปรบมือให้กำลังใจจากแฟนๆ
ก็ผมต้องขอโทษผู้ที่มาชมการแสดงในวันดังกล่าว
แพทย์วินิจฉัยว่าผมเป็นปอดอักเสบ
แบบไม่รุนแรงก่อนจะขึ้นแสดงในวันดังกล่าว
แต่ผมก็ยังตั้งใจจะทำโชว์ให้ดีที่สุด
เพื่อแฟนเพลงของผมเท่าที่มนุษย์คนหนึ่งจะทำได้
ผมเล่นคอนเสิร์ตและร้องเพลงออกมาจากใจ

ผมรู้สึกผิดหวังหัวเสียและเสียใจอย่างมาก
ผมได้พยายามทำเต็มที่แล้ว

ร้องจนไม่มีเสียงจนต้อง
แล้วเป็นคนที่มีคอนเสิร์ตเรื่อยจริงเนาะ
เพราะว่าเขาอยู่กับเปียโนอันนี้
แล้วเขาก็ร้องมันได้ทั้งสามชั่วโมงสองชั่วโมงเลยนะเธอ
เคยดูอะดูคอนเสิร์ตที่ที่เอามาออกอากาศนะแบบ

แล้วเวลาเขาฟิเจอร์ลิ่งกับใครก็มัน
มันตอนนี้เขามีตอนที่อะไรให้กับควีน

ก็ออกมาพูดว่าเรื่องเทกอง

อยากได้พระเอกคนนู้นคนนี้คนนี้ไม่ได้พระเอกตามที่ต้องการ
มันเป็นไปได้ยังไงว่าดาราจะไม่รู้เหรอว่าตัวเองเล่นกับใครมันเป็นไปไม่ได้เนอะ

เออ ถูกไหมแล้วอย่างวันนี้หนูไปสอบถามคนที่เคยร่วมงานกับพี่ชอต
ผู้จัดการที่รับงานพี่ชอตบอกว่าพี่ชอตบอกหมดอยู่แล้ว
ขนาดเขาไม่ได้เป็นตัวละครแบบไม่ได้เล่นอะ
พี่ชอตยังแจ้งรายละเอียดหมดเลยว่าใครเล่นเป็นบทไหนบทไหน

คนนี้ที่เคยคอนเฟิร์มไว้ขอเปลี่ยนตัวไปอีกคนนึงนะ

มายุราธนบุตรพี่สาวพี่เหมียวด้วย
คือพี่ตั๊กเนี่ยจะต้องใดหน้าม้า

แล้วล่ะแล้วเรียกฉันมาทำไมแต่เช้าไง

จนถึงนบัตรนาวก็ยังไม่มีใครรู้นางกลับทำไม

เออ ฟังน้องสักนิดนึงคุณแม่

ณตรงนี้เนี่ยขวัญขวัญรู้สึกว่าขวัญก็อยากจะกราบขอโทษ
ขอโทษทุกคนค่ะขอโทษผู้ใหญ่

เรา ตั้งใจจะทำงานอยู่แล้ว
ทุกชิ้นโดยสุดความสามารถ
แล้วก็ขอโทษพี่ๆที่กองพี่ๆนักแสดง
ทุกท่านเป็นผู้ใหญ่ที่ขวัญเองก็เคารพ
เพราะว่าเราอยู่วงการมาตั้งนานใช่ไหมคะ

ขวัญไม่ได้ไปกราบลาแล้วบอกเหตุผลด้วยตัวเอง
แล้วก็ขวัญก็เลยต้องถอยออกมาก่อน
ส่วนพี่ชอตเนี่ยขวัญก็ต้องขอบพระคุณพี่ชอต
สำหรับทุกอย่างที่ผ่านมาเพราะว่าพี่ชอตเองก็ รักและเอ็นดูขวัญมาเสมอ
ถึงแม้ว่าเราจะแบบไม่ได้รู้จักกันเป็นการส่วนตัว
แต่ก็พอมีเวลามีโปรเจกต์อะไรอย่างเงี้ยพี่ชอตก็จะนึกถึงขวัญ

แต่ว่าณตรงนี้อะไรที่ขวัญมีอะไรผิดพลาดไปก็
เราก็ขอโทษด้วยทั้งพี่ชอตหรือว่าพี่เอส
ขวัญเหตุการณ์วันนั้นมันเกิดอะไรขึ้นที่เราตัดใจแบบออกจากกองมาเลยอะ
คือขวัญเองก็ทำตัวลำบากค่ะแล้วก็
เรื่องแบบนี้มันก็สะเทือนใจทางตัวขวัญเองด้วย
คือขวัญเองก็ไม่ได้มีความตั้งใจที่จะอยากทำอะไรผิด
เราก็อยากจะทำสิ่งที่มันถูก
เราไม่อยากที่จะแบบว่าเออหักแบบหรือมีปัญหากับใคร
โดยเฉพาะพี่ชอตซึ่งเป็นคนที่แบบว่าขวัญขวัญเคารพอยู่แล้ว
เพราะว่าพี่ชอตเป็นผู้หญิงที่เก่งถูกไหมคะ

แล้วก็ เราเป็นคนทำงาน
เราก็อยากอยู่ท่ามกลางกับคนที่ทำงานเก่ง

คือขวัญขออนุญาตไม่แตะไม่ทัช
เพราะว่ามันเรื่องนี้มันค่อนข้างเซนซิทีฟมากอะค่ะ

อ้าวพี่ชอตทำไมไม่บอกเขาไปล่ะ

แล้วพี่ชอตเกี่ยวอะไร ขอไม่ตอบเรื่อง นี้ น้อง ขอไม่แตะมันเซนซิ
ไม่ได้ปฏิเสธแล้วเขาก็ไม่ได้ตอบ เป็นคำ
ข่าวแต่ไม่ใช่ น้องไม่ตอบน้องไม่ตอบ

ตอบแต่ว่าพี่ชอตเป็นคนเก่งทำงานเก่ง

อยากทำงานด้วยแล้วเททำไม ขอไม่

เหมือนคุณแม่นั่งอยู่ใต้โต๊ะเขาวันนั้น

เมาส์ว่าทำไมนักข่าวไม่ถามอ้าวเพราะว่าอยากจะเล่นกับพุทธหรือเปล่า

อ้ำอาจจะมาตอนบ่ายน้องกลับไปตั้งแต่เช้าแล้ว

สัญญามีจริงหรือเปล่า อะแม่มดพร้อมใช่ไหมคะ ถ้าเธอพร้อมฉันก็พร้อม ด้วย กัน เอาแล้วไง ยังไง พี่บี มีสัญ
ญามีเปล่า มีเปล่า สอง ต้องมีสิมีสองปี ต้องมีไหม มีเปล่า ไม่แต่สัญญามีหลาย

รับทำไมอะ คิดว่าพีพีทีวีไม่รู้
เรื่องหนึ่งพีพีทีวีเรื่องหนึ่งของจีเอ็มเอ็ม สงสัยนางสับสนอย่าไปว่านาง
เป็นสองเรื่องคุณแม่ พี่เมย์พร้อมไหมคะจะให้คิวแล้วค่ะ
วางไว้สองเรื่องอ๋อสงสัยนางสับสนนางเบอร์กามอสอืม

น้องก็ออกไปเลยก็ขอโทษที่ไม่ได้ไปขอโทษ
แบบไปแจ้งไปบอกลาผู้ใหญ่หลายคนที่ร่วมงานด้วย
ตกใจว่าอ้าวไม่ใช่อย่างที่คิดออก
แต่นางบอกนางจะชดใช้ค่าเสียหายเรื่องการยกกองให้กับพี่ชอตทั้งหมดนะ

ทำไมตอบแทนพี่ชอตเลยดูสิ
ไม่แล้วก็เอาอันนี้ในเรื่องนี้คือพี่ชอตก็คือผู้จัดถูกไหมคะ
พี่ชอตกับพี่เอกก็คือผู้จัดส่วนภูมิกับคือพี่กู่

ว่าได้คุยกันบอกว่าเออน้องไม่อยู่แล้วนะหรืออะไรยังไงต่อ
รู้ โทรหาพี่ชอตเลยไหมเอามา เอามาฉันวิดีโอคอลพี่ชอตให้เอามา เอางี้ เอางี้สถานที่เกิดเหตุที่ไหน
เขาเป็นนัดสถานที่ถ่ายกัน ที่ หนึ่ง คือเหมือน คล้ายๆถ่าย ไม่ใช่ fitting ด้วยนะ อืมถ่าย เป็นแบบแต่ไม่ได้ถ่ายแต่ไม่ได้ถ่าย ตอนนะ เป็นไม่ ได้ไปไปถ่ายแบบว่าเหมือน title อะ teaser ทั่ วไปเล็กๆน้อยๆอะไม่ได้ เอออ๋อไม่ใช่ตึกแกรมมี่ไม่ใช่ตึกเข้าใจเข้าใจทีเซอร์ อ่า teaser อ๋อปกติอะของของพี่กูอย่างอย่างรถเมล์เล่นเนื้อในก็ทำแบบนี้เหมือนกันคือเราจะ มีมีถ่าย teaser ก่อน เป็นแบบ บางทีก็เป็นสตูเป็นอะไรอย่างเงี้ยข้างนอกก็ไป เป็นโรงถ่าย เป็นโรงถ่ายไม่ได้ถ่ายที่สตู teaser วันหนึ่ง
อะไรขึ้น ไม่ได้ปั่น ก็เสียขวัญคือ ใช่ไหมคะ เพราะหนูก็เคยร่วมงานพี่กูไงเจอแต่ตอนในกองถ่าย แองจี้นี่ปั่นแล้ว กูกูไม่ได้คิดถึงขนาดนั้น เอกสิทธิ์ไม่ได้คิดถึงขนาดนั้น อะไม่หรอก

หมายถึงว่าถ้ามีอะไรเขาก็เล่าเล่าแบบ

แต่เขาไม่ได้แบบใส่อะไรเพิ่มเข้าไปแบบ
ใช้ความคิดเห็นส่วนตัวว่าไม่ชอบอะไรอะไรอย่างนี้

กองถ่ายไง

เออหนูว่าสงสัยน้องเข้าใจผิด หรือเปล่า จริงใจพูดนี่จริง ตอแหล ไม่เดี๋ยวก่อน

เมื่อกี้คุณแม่บอกว่าใครคะ ตกใจหมด ว่าตัวเอง ว่าตัวเอง

ป่ะเขาบอกเขา อยู่ดีๆก็พูดเองเออเอง ขึ้นมา อะไรอะคุณ แม่ เออ เสียขวัญเลยสั่นประสาท มาก เออตกใจคุณแม่เซ็นเซอร์ ไม่ทันนะคะ ขวัญเนี่ยเนี่ยเสียขวัญนะเนี่ย ขวัญ อ่อน เสียขวัญ มันก็ ไม่สนุกดีเนาะวงการอยากรู้ ว่าสถานที่เป็น ที่ไหนวะ

ภาพนิ่งภาพเคลื่อนไหวต่างนานา
เป็นภาพเคลื่อนไหวเลยอย่างอย่างเนื้อในถ้าไปดูตัว
ทีเซอร์ตอนแรกที่ออกมาที่เป็นโต๊ะ นั่งยาวอะ ใช่
อันนั้นถ่ายก่อนวันที่จะเริ่มทุกอย่าง ใช่แต่ เหมือนเล่นละครเลย
ว่าเป็นคำสั้นคัดสั้นที่มีบทมาให้แล้ว

ถ่ายแค่แบบเอาตัดแดดออกสั้นแล้วก็ตัดปึ้งของ

เขาจะรู้อยู่แล้วว่าเรื่องนี้เนื้อหามันคืออะไร

จากบทไหมหรือใหม่ก็ได้คิดเองก็ได้ไม่ต้อง

แต่คำมันอาจจะไม่ได้เป๊ะที่อยู่ในบทอะไรประมาณนั้นเออชัดเลย
ใช้เอาวิธีไม่เอาวิธี เอางี้แม่
เออก็เก๋นะเก๋ เอาอย่างนี้ตอนนี้คือเข้าใจผิดกัน

ยืนยันจะชดใช้ค่าเสียหายจะใช้ไม่ใช้ก็ไม่รู้แล้วค่ะ
แต่เรื่องนี้แสดงว่าจะต้องยกพับโปรเจกต์ไปเลยหรือว่า
เปลี่ยนคนคะแม่ ก็เปลี่ยนนางเอกง่ายกว่าไหม

สำหรับขวัญไม่ใช่มั้ง

เยอะเดี๋ยวนี้ ใช่มีเยอะ คือคือละครไม่ได้

เอาอีกแล้วเอาป่ะล่ะเนี่ย หนูเกรงใจพี่ชอตนะคะ
อะแอปปลอม

ใช่ไหมเดี๋ยวกลัวนางประชุมอยู่สิช่วงนี้

ไม่หรอกไม่หรอกเขาก็เขายังทำอยู่

ยังทำแต่ต้องไปดูต่อไป
ว่าสุดท้ายแล้วใครจะมาเล่นเป็นนางเอก

สายรุ้งไง สายรุ้ง ชื่อเรื่องใช่ไหม

แอนทองแล้วก็มีมีตั้งหลายคน
พอฝนตกมักจะเจออะไรสวยงามเสมอ

หลังจากเจอฟ้าฝนกระหน่ำบุ้มบ้ำบุ้มบ้ำเออ ไป สายรุ้ง
เขาก็ไปได้บทจริงในเรื่องคือตัวนางเอกต้องเป็นลูกครึ่งแล้วเป็นนางแบบ อืม ต้องเป็นลูกครึ่งดังนั้นนางเอก ใช่ อ๋อเป็นลูกครึ่งด้วย
ก็ต้องเป็นลูกครึ่งหน้าฝรั่งแม่เป็นลูกครึ่งอะ ก็โดนเมาว่าแม่มีชู้
พ่อเป็นคนไทยทำไมหน้าเหมือนเหมือนนี้ก็แบบว่ามีความกดดันแล้วก็ติดเหล้า ใช่ต้องกินเหล้าเป็น
เมาอะไรอย่างเงี้ย ก่อนนี้ก็เจนนี่เล่นเป็นน้องสาวที่แจ้งเกิดเลยไงใช่ไหม
ตอนที่ พี่ดาทำโอ้ตอนนั้นตอนนั้นเจนนี่ยังอยู่บดินทร์เลยมั้ง มาเล่นเป็นน้องสาว ใช่ค่ะนี่มีคนตอบอยู่ใช่ค่ะ ใช่โอ้โหมีแฟนละคร เอาเบรกแล้วเหรอ ขวัญดิ โอเคเบรกเนาะ ขวัญมา ได้ข่าวเดียวเองเหรอ อันนั้นคนละเรื่องแม่อันนั้นคนละเรื่องจบไปแล้วค่ะ อันนั้นจบไปแล้วค่ะ โอ้ยตอนนี้เรื่องขวัญ

เรื่องของเรื่องเมื่อวานมีคนเล่าไปแล้วฮะเจโม่

เพื่อนสนิทของใบเฟิร์น

เปิดตัว นี่ไงเปิดตัววาเลนไทน์ปุ๊บออกมาแฉปั๊บนี่

กุญแจรถกุญแจบ้านเขาเอาคืนหมดแล้วนะฮะ

อะไรเป็นยังไงพรุ่งนี้อะไรจะเกิดขึ้น

เมื่อก่อนผู้ชายคนนี้เป็นบาริสต้าที่แบบดัง
อยู่บาริสต้าแบบเป็นผู้บริหารแบบร้านกาแฟ
ซึ่งหล่อแซ่บแล้วก็มีคนไปชอบเยอะ

อยู่แถวพญาไทยนะถ้ามันจำไม่ผิด แม่ได้อยู่นะ

เป็นบาริสต้าเป็นคนแบบว่า
เป็นคนที่แบบว่าเรียนจบเมืองนอกอะไรอย่างนี้

สืบไปสืบมามีแฟนแก่กว่าสิบปี

ผู้หญิงก็ยังคบหาดูใจอยู่
คือเอาง่ายคือหมายถึงว่าใบเฟิร์นไม่รู้
จนวันนั้นที่โพสต์รูปคู่กันไป

ทวงกุญแจ หากุญแจ รถ จากน้องสาว เอ้า

ชกสิเอาอันนี้นี่นี่

ใช่อยู่ดีไม่หน้าแนวเกาหลีเนอะ

ผู้ชายหล่อไงแค่นั้นแล้วก็โป๊ะ

ใบเฟิร์นก็จะออกมาเผยว่าตอนนี้ตัวเองก็ช็อก
นางก็บอกว่านางก็รู้กับพร้อมพวกเรานี่แหละ
แล้วก็จะแถลงข่าววันที่สิบเก้ากุมภานี้
ขณะที่ด้านเจโม่ก็ออกมาเคลื่อนไหวขอโทษ
โดยเจ้าตัวบอกว่าเสียใจกับเรื่องที่เกิดขึ้น
ล่าสุดแหมคนเราก็ต้องไปส่องไอจีเนาะว่าเป็นยังไง
ก็พบว่าเจ้าตัวเนี่ยลบภาพคู่แฟนเนี่ยเจโม่ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
งานนี้แฟนก็เลยอดใจรอฟังความจริงจากปากนะฮะในวันพรุ่งนี้

ถ้าเกิดไม่มีคุณแม่ไม่ถ่ายเขาเขาคบกับอีกนาน
ไม่แต่รู้ตอนนี้ก็ยังดีกว่าคบไปนานกว่านี้นะเอาจริง
ทุกคนหรือแม้แต่คนที่ติดตามรายการนะคะ

อย่าไปลงเรื่อยเปื่อยลงไปสเปะสปะ

เนี่ยแล้วลุงก็คือให้ชัดเจนไปเลยว่าใช่
เอาแองจี้มันก็ต้องมั่นใจในระดับหนึ่งถูกไหมคะ

ชอบรายการนี้คือพิธีกรมีข่าวด้วยตัวพิธีกรเอง
ชงโดยบาริสต้าแอง
แหวนคุณย่าบ้างข่าวเปิดตัวแฟนอะ